เกมสัปดาห์ที่เจ็ดสุราษฎร์ธานีแพ้เป็นนัดแรกแล้วครับ

เปิดบ้านเจอกับสุราธานีรองจ่าฝูงที่ยังไม่แพ้ใครในฤดูการนี้

วอลเล่ลูกนี้ให้ห้องเย็นท่าข้ามออกนำหนึ่งต่อศูนย์
เป็นการยิงประตูทีมเก่าด้วยนะครับ

คมสันเสือจุ้ยมาทำประตูเพิ่มให้ห้องเย็นท่าข้าม

ครึ่งหลังพรเทพสุนมิตรยิงให้ห้องเย็นทิ้งห่างเป็น สี่ต่อ

โดยห้องเย็นได้เพิ่มจากสหรัฐศรีวงกฎนะครับ

รวมทั้งอีกลูกจากอำพลศรีระแก้ว
ขณะที่สุรัฐธานีแก้คืนได้ สาม ลูกนะครับ

ส่วนสุราธานีแพ้เป็นเกมแรกมี

ไก่ย่างห้าดาวแชมป์ซุปเปอร์ซีรีส์มวยไทย
แบนตัมเวทจะขึ้นป้องกันแชมป์ครั้งแรก

นายชาตรีสิทธิยอดทงผู้บริหารวันแชมเป็นชิป

โตเร็วกว่าที่คิดในระยะเพียงแค่แปดปี
จากนี้จะพยายามสร้างตัวนักกีฬาฮีโร่

ซึ่งปัจจุบันก็ได้มีการดึงมวยไทยเข้ามา

นับเป็นการจุดกระแสในไทยได้เป็นอย่างดีนะครับ

ดันให้เรื่องนี้เกิดขึ้นภายในปี สองพัน

สามารถผ่านสู่สายตาชาวโลกนะครับ